คุณผู้ชมข่าวนี้ก็อุบัติเหตุเหมือนกันค่ะ

ต้องไปดูว่ามันคือสัญญาณไฟสีอะไรกันแน่
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วย
คือกระบะเนี่ยเขาขับพุ่งตรงออกมาจากแยก
เนี่ยนะคะแล้วเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมา
ซึ่งตอนนั้นฝั่งคนขับกระบะบอกว่าเลนของผมมันเป็นไฟเขียว
ทีนี้ก็เลยไปชนกับทางมอเตอร์ไซค
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นทหารเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็เถียงขาดใจเลยนะ
ว่าฝั่งที่รถกระบะมายังเป็นสัญญาณไฟแดงอยู่
ใช่เพราะว่าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ขับตามกระบะมา
ยังถามคนขับกระบะอยู่เลยพี่ไม่เห็นสัญญาณไฟแดง
เออยืนยันเห็นด้วยสองตาว่าไฟแดงอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะอุบัติเหตุนี้รถกระบะสีบอลเนี่ยนะคะ
ชนรถมอเตอร์ไซค์สีแดง
ที่บริเวณสี่แยกจบรทางหลวงแผ่นดิน
ตำบลพรมมณีที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มเมื่อวาน
ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยเป็นทหารนะคะ
คือจ่าสิบตรีปารเมษนินเสน
เป็นทหารสังกัดกองบังคับการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า

ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย

มีการส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลนครนายก
ทีนี้คุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุเนี่ยตัวคนขับกระบะเขาไม่ได้ไปไหนนะ
คือนายรุ่งเรืองชัยสุดแสงอายุห้าสิบสองปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยคือเขายังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะ
ลุงรุ่งเรืองชัยเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยนะขับกระบะมากับภรรยาผม
มาจากฝั่งตัวเมืองนครนายกจะกลับบ้านที่ภาชีอายุทยา
พอมาถึงจุดตรงนี้สี่แยกไฟแดงเนี่ย
ผมน่ะเห็นฝั่งผมเนี่ยมันเป็นไฟเขียว
แต่จู่มอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงออกมา
ผมหักหลบไม่ทันก็เลยพุ่งชนมอเตอร์ไซค์
ตอนนั้นลงไปคนขี่มอเตอร์ไซค์นอนนิ่งแล้ว
นี่รอยตอนที่ชนมอเตอร์ไซค์นะกระจกข้างหน้านี่

แต่ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เธอบอกว่าตัวเธออยู่ฝั่งเดียวกันกับรถกระบะ
ตอนนั้นเธอเห็นกับสองตาเธอเลยว่าไฟน่ะมันเป็นไฟแดง
แต่ทำไมจู่กระบะถึงฝ่าไฟแดงไป

เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ฝั่งนั้นเขาเป็นไฟเขียวแล้วเขาขี่ออกมา ครับ
ทีนี้ค่ะหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะ
ตัวเธอเนี่ยคุณกมลชนกเนี่ยนะรอรออยู่ในที่เกิดเหตุ
คือห่วงไงห่วงคนขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็จะรอให้การกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะยังถามคุณลุงที่ขับกระบะเลยว่าอ้าว
นี่ลุงไม่เห็นสัญญาณไฟแดงเหรอทำไมถึงขับฝ่าออกไปแบบนั้น
แต่ฝั่งคนขับกระบะบอกว่าเป็นไฟเขียว
ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าอยากให้ความเป็นธรรมกับคนตายด้วยนะคะครับ
รถจักรยานยนต์อะมาจากทางนู้น ใช่ค่ะเพื่อจะข้ามแยกมาทางนี้ ตอนนี้อ่ารถกระบะ พอเรากำลังจะเข้าเกียร์ไฟเขียวไปทางนู้นรถกระบะคันนี้ก็คือมัน ครับพี่ อืม
ทางเขามันแดง เขาก็เหยียบส่งเลยเสยมาเลยมาชนกันอยู่ตรงนี้ คือเราเห็นคือเราเห็นเลยว่ารถกระบะเนี่ยผ่าไฟแดงมา ใช่มั่นใจว่าแดงอันนี้มั่นใจว่าแดง
ไฟเขียวผมก็ จะรีบกลับบ้านเขาฝ่าไฟแดงมาเลยมาอย่างแรงเลย
ผมก็หลบไม่ทันเบรกก็เบรกไม่ทัน
เขาแบบพุ่งมาเลยเขาพุ่งมาจากทางโน้นมาเลยผมก็เอาไม่ทัน
ตอนนั้นเราได้ลงมาดูคนเจ็บไหมพี่หลังจากที่เกิดเหตุ
ผมก็มาจอดเนี่ยผมก็เดินลงไป ดูรอกู้ภัยเข้ามาอยู่
ตอนนั้นอาการที่เราเห็นที่แรกเป็นไงบ้างพี่
ก็นอนอยู่นั่นน่ะ ผมก็กำลังตกใจอยู่ผมก็จอดเนี่ย
อันนี้เจ้าหน้าที่ต้องไปดูกล้องวงจรปิดให้ชัดเจนนะ
ว่าเป็นไฟเขียวหรือเป็นไฟแดงกันแน่นะฮะ
เพราะว่ามาทางเดียวกันแต่ให้การคนละแบบ
คนขับรถกระบะที่ไปชนเขาบอกฝั่งเขาเป็นไฟเขียว
แต่คนเห็นเหตุการณ์ขับตามรถกระบะมาบอกเป็นไฟแดง
ใช่ค่ะก็เนี่ยยังงงอยู่เดี๋ยวต้องไปดูล่ะค่ะ

เชิญตัวคนขับกระบะไปสอบประคำเพิ่มเติม

จะได้คลายปมสงสัยในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
สรุปคือไฟเป็นสีอะไรกันแน่
คือถ้าเกิดว่าเป็นไฟแดงจริงเนี่ยลุงคนขับกระบะก็ผิดอะค่ะ